ดูช่ายในฝัน

ผู้ชายในฝัน
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของผู้ชายในฝันของเราวันนี้นะคะ
แล้วเราก็มาพร้อมกับเจ็ดสถานการณ์สมมุติค่ะ

ความจริงในใจที่ถามวัยตอบวัยของผู้ชายคนนี้
เขาคิดอย่างไรกันแน่ แต่ตอบสบายๆนะ เพราะมันเป็นสถานการณ์สมมุติ ได้ครับ หายใจเข้าหายใจออกไม่ต้องเก่งนะคะ หายใจแล้วก็ไม่ต้อง
ถามจะอยู่นี่เหรอ ครับ Yeah. คำถามอยู่ตรงนี้ค่ะ เริ่มข้อแรกนักเรียน
แฟนของคุณบอกว่าจะไม่อยู่บ้านสามวัน คุณจึงรีบโทรไปนัดเพื่อนออกไปปาร์ตี้
ครับผม แต่พอถึงเวลาแฟนไม่ได้ไปไหนหรอกอยู่ที่บ้านปกตินี่แหละ ก็ไม่เจอคุณด้วยเพราะคุณออกไปข้างนอก คุณจะทำอย่างไร ครับ ครับ
ในเมื่อตอนเรากลับมาเจอกันแล้วใช่ไหมฮะ อ่าก็บอกเฮ้ยเราเราเราก็ไปไปเที่ยวเหมือนกัน อ๋อเหรอ ก็เห็น อืม แฟนไม่ได้ไปไหนเลยนะ แต่ตอนแรกแฟนบอกว่าแฟนจะไปข้างนอก ทำไมเหรอ

พาเพื่อนมานะ ก็เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์กว่าแฟน ต่อไปค่ะสมมตินะคะ ถ้าแฟนคุณเอาโทรศัพท์ของคุณไปดู และพบว่ามีรูปผู้หญิงเซ็กซี่ที่คุณแอบ save เก็บไว้ และเธอโกรธมาก คุณจะทำอย่างไร ก็จริงๆแล้ว
มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับสำหรับผู้ชายที่เก็บรูปผู้หญิงเซ็กซี่ไว้ดู
อะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีเราอาจจะไม่ตั้งใจ ดูอย่างเดียวครับผม อาจจะไม่ตั้งใจคือว่าเรา save save เก็บไว้แล้วก็ส่งต่อในกรุ๊ปไลน์ ดูอย่างเดียวหรือเปล่า

โอเคคราวหลังไม่ทำแล้วครับ ขอโทษครับ ขอโทษ เขาก็น่ารักยอมรับผิดเนาะ
คุณนัดสาวไปออกเดทครั้งแรกนะ

ไม่เป็นไรคือยังยังไง

ไม่บอกเขานะเพราะว่าหนึ่งเรากลัวเขาเสียเซลล์
กลิ่นก็ไม่แคร์ ไม่แคร์วะ เออใส่จะบวชเรียนมาเข้าหลายภาษา ไม่แคร์ไม่แคร์ กลิ่นไม่ใช่ปัญหา สองรอบแล้วครับผม นางไม่แคร์นะ
ไม่แคร์โอเค ต่อไปนะคะ ถ้าแฟน
เก่าของเพื่อนคุณวงเล็บ
ไม่ได้สนิทมากนะมาบอกว่าชอบคุณมานานแล้วและ
ขอคบกับคุณ คุณจะทำอย่างไร สาวคนนี้นะสวยนิสัยดีแล้วก็สเปคเลยอะ อืม ก็โอเคแฟนเก่า แฟนเก่าใช่ไหม ไม่เป็นแฟนเก่าของเพื่อนที่ไม่ได้สนิทมาก เออแฟนเก่า ไม่สนิทมาก ไม่สนิทมากใช่ไหม ถ้าเราเราเราเราก็ชอบด้วย สเปคด้วย เราก็ชอบก็ก็ได้ เราชอบ เป็นแฟนเก่า
นี่เนาะถูก ครับ แล้วก็ไม่ได้คบกันตอนที่เขาคบกันอยู่
อ่า เขาเลิกกันแล้ว อะโอเค ครับ ต่อไปค่ะ สมมตินะ ค่ะ

ปาร์ตี้งานเลี้ยงรุ่นที่ไม่ได้เจอกันมาเกือบสิบปี อยู่ๆแฟนคุณ ครับผม
โทรมาบอกว่าปุ๊บหมดเวลาสนุกได้แล้ว แล้วให้กลับบ้านเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ ว่า มันเหมือนคำของเทเลทับบี้เลย หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ มันใช่กลับบ้านเดี๋ยวนี้ คุณจะทำอย่างไร สิบปีเพื่อนแบบวัยเด็กเลยอะ โอ้โหสิบปีนะนะ วัยเด็กเลยแล้วสนิทกันด้วย
ถูกไหม ผมคิดโอ้โหถ้าเกิดเขาบอกแบบนี้นะ ผมผมอยู่ต่อ เพราะว่าเพื่อนอืม อ่า เพราะ ไม่ บังคับ
เพื่อนไม่เจอกันมาตั้งสิบปี ครับแล้วก็อยากเจอเป็นเรื่องธรรมดา
รู้ว่าจะรวมกันได้ อย่างนี้อีก หรือเปล่า อย่างนี้อีกไหมเนาะเคยเจอไหมเหตุการณ์แบบเนี้ย แสดงว่าเคยเจอเหตุการณ์ ไม่เคยครับ แต่ว่าเคยเคยเลี้ยงรุ่นกับเพื่อนแล้วแล้วแล้วแฟนก็ปล่อยบ้าง
ทีแฟนก็ไปด้วย อ๋อแต่โทรมาจิกอย่างนี้ไม่ไหวเนาะ ไม่น่ารักไม่น่ารักอย่าทำนะลูก ครับ ค่ะคุณแม่ หมดเวลากับหมดเวลาแล้วหมดเวลาสนุกแล้วสิ เธอเป็นไรเธอเป็นไรเธอเธอ

เธอยาไม่เคยขวดเลย คุณถูกพ่อแม่ บังคับให้แต่งงาน โอ้โห คลุมถุงชนเนาะ กับคนที่ท่านได้เลือกเอาไว้ให้ด้วยเหตุผลทางธุรกิจ ครับค่ะ ครับ
แต่ในใจของคุณมีคนที่คุณรักมากอยู่แล้ว

หมายถึงว่ามีที่คุณรักมากอยู่แล้ว
คุณจะทำอย่างไร

ไม่แต่งเพราะว่ามันอยู่ที่จิตใจมากกว่า
คือธุรกิจก็ส่วนธุรกิจไปเลยไม่เป็นไร ถึงถึงถึงกับอ่า
ถึงแม้ว่าถ้าเกิดแต่งแล้วธุรกิจมันจะโตขึ้นเร็วขนาดนั้น

แต่ถ้าไม่แต่งธุรกิจเจ๊งลงหมดเลย
ทำไมแม่สมมุติเหตุการณ์ได้ เอ้ามันมันมีอย่างนี้
มันจำเป็นต้องแต่งนะลูกเพื่อจะค้ำบันลังเราไว้

ละครละคร ช่องไหนคุณแม่ช่องไหน ช่อง
ช่องนี้แหละไทยรัฐทีวี ไทยรัฐทีวี

ครอบครัวเราจะราบพนาศูนย์

แบบนี้ผมแต่งถ้าพ่ออยู่ใต้ทางด่วนผมผมยอมแต่งเพื่อครอบครัว

ป่าแรง อ่าเรา

โอ๊ยตลกด้วยหล่อด้วยหุ่นดีด้วยเนาะ แซ่บแท้ แต่ถ้ามันไม่
ได้อะไรมากจะไม่ฟัง ครับ
ใช่ จะไม่แต่ง ต้องให้ สุด ใช่ แต่ถ้าสุดท้ายจนตรอกแล้วปุ๊บนี่ก็แต่ง เลือกหัวใจของเขาก่อน แต่งเออเออเอาอย่างนี้นะ แต่มันก็ไม่มีความสุขหรอกการการ
การโดนบังคับแต่งงานอย่างนี้จริง ใช่เราก็ทำใจให้มีความสุข
ใจให้มันสนุกไง แม่มันเป็นเรื่องแค่สมมุติแม่ ทั้งหมดมันเป็นแค่เรื่องสมมุติ เราเปลี่ยนเรื่องกันเถอะ เออนึกว่าเรื่องจริงเลย คุยไปคุยมาจะเป็นเรื่องจริงแล้ว ครับผม แม่ผมผมนึกภาพตามอินเขาก็อิน ไปด้วย ทำให้หนูอินไปด้วย เออ ต่อไปนะคะ ข้อสุดท้าย ถ้าคุณ

ข้อสุดท้ายไง ข้อสุดท้ายนะคะ ถ้าคุณกำลังพากิ๊กไปดินเนอร์ ครับ
ร้านอาหารสุดหรูเลยแต่บังเอิญเจอแฟนของคุณนั่งจ้องตาไม่กระพริบ
อยู่โต๊ะตรงข้ามด้วย คุณจะทำอย่างไร ขนหลังลุกชัน

เคยเจอตั้งนานมาก ไม่ใช่แฟนเห็นด้วย

เอาอีกกี่นาทีแฟนโทรมาหา เหมือนเหมือนเขาจะเงียบ อ๋อ
เหมือนเขาจะเงียบไปแล้วก็เหมือนกับให้เราไปเล่าให้เขาฟังเอง
ว่าอะไรยังไงอะไรอย่างนี้ครับ

ไม่พี่แต่ด้วยความที่เงียบไปนั่นแหละคือมันน่ากลัว

มันเป็นอะไรที่โอ้โหไอ้ฟุ้งซ่านไปหมดเลย
สาวคะถ้ามีอะไรเงียบไว้นะคะอาเขาจะขนลุกเอง

แล้วจะทำยังไงกับสถานการณ์นี้
ผมผมจะเดินไปบอกว่าเนี่ยมากับน้อง

ถ้าเกิดสถานการณ์จริงเราก็โอ้โหคงทำอะไรไม่ถูก

คือถ้านี่สถานการณ์สมมุติจะแก้ไขโดยการที่เดินไปหาแฟนก่อน

รีบไปบอกแฟนไปเคลียร์กับแฟนเลยใช่ไหม

ก็ถ้าเกิดแฟนสำคัญแล้วมีกิ๊กทำไม

เป็น

เออแม่ และนี่นะคะก็คือเจ็ดสถานการณ์สมมุตินะคะ

ช่วงหน้านะคะกลับมาพูดคุยกันต่อ

จะงัดมาให้ทุกเรื่องเลย ทุกเรื่องเลยจัดมาเลยไอ้